ครับ ตำรวจภูธรคูคตตรวจสอบเหตุรถบรรทุกหกล้อเสียหลักไป
ชนเสาไฟฟ้าข้างทางนะครับบริเวณถนนลำลูกกา
หน้าสถานีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาลำลูกกาสองหมู่สามตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีครับ
บริเวณด้านซ้ายของรถบรรทุกนะครับมีรอยเฉียวชนซึ่งภายในจะเห็นเลยครับว่ามีการบรรจุ
ผ้าอ้อมเอาไว้นะครับเป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะครับเต็มคันรถ
ใกล้กันไปพบเสาไฟฟ้าสูง หกสิบหก เมตร กำลังไฟด้านบน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โวลต์
ด้านล่างเนี่ยสองหมื่นสองพันโวลต์ครับล้มเสียหายหักโค้นหกต้น
ความเสียหายประมาณห้าล้านบาทครับ ทางด้านนายอดิเรก ณผลอายุ สามสิบสาม ปี
ซึ่งเป็นคนขับรถบรรทุกก็บอกนะครับว่าบรรทุกผ้าอ้อมสำเร็จรูปทั้งหมดมาจาก
จังหวัดสระบุรีและจะนำไปส่งที่บางนาครับเมื่อไปถึงจุดเกิดเหตุ
หลับในทำให้ควบคุมรถไม่อยู่จึงชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางอย่างแรง
เมืองต้นตำรวจนำตัวคนขับไปเปรียบเทียบปรับแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหาย
ส่วนเสาไฟฟ้าเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคลำลูกกาก็อยู่ระหว่างการเร่งดำเนินการแก้ไขต่อไปครับ